นายนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์ประธานฝ่ายกฎหมายสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่า

แต่ไม่มีรายงานถึงสาเหตุที่แท้จริง
เบื้องต้นได้พูดคุยกับนายวรวีแล้วจะยอมรับผลการตัดสินโดยไม่ยื่นอุทธรณ์
นอกจากนี้คาดการณ์ว่าผู้ที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งแทนที่นายวรวี
น่าจะเป็นผู้ที่ทำงานคร่ำวอร์ดในสมาคมฟุตบอล
อย่างดรองค์อาจก่อสินค้าประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
นายวิมลกาญจนะประธานหลีกภูมิภาค

แต่ยังไม่มีการยืนยันแต่อย่างใด